อีกหนึ่งเรื่องที่สังคมสนใจอยู่เรื่องความรักของคุณพีช
คือต้องบอกว่ามันเป็นกระแสมาสักช่วงประมาณสองสามเดือนก่อนแล้วนะคะ
ที่มีกระแสบอกว่าคู่รักวัยรุ่นนามสกุลดัง

คนก็พุ่งเป้าไปที่คู่ของคุณพีชพัชระจิราธิวัฒน์ใช่ไหม

ทีนี้เขาก็ออกมาปฏิเสธแล้วตอนนั้นนะคะ
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วมันมีภาพหลุดออกมา

ไปทานข้าวกับไฮโซโน้ต
น้องชายของคุณน็อตสามีคุณชมพู่อารยา
คุณโน๊ตเนี่ยคุณโน้ตวิเศษเนี่ยคือแฟนเก่าคุณอ้ำพัชรภา

เออซึ่งคราวนี้เมื่อวานคุณพีชมารายการเรื่องนี้ต้องขยายใช่ไหม
รวมถึงเมื่อวานนี้ตอนเย็นจากที่มีการแถลงข่าวเรื่องภาพยนตร์
คนก็ไปถามเรื่องนี้คุณพีชบอกจะพูดณตอนเย็นตอนนั้นน่ะ

คือคนกดให้กำลังใจกันรัวเลย
เพราะเขาเปิดประโยคขึ้นมาด้วยคำพูดที่ว่า
ก่อนอื่นผมต้องขอโทษก่อนที่ผมโกหกในตอนก่อนหน้านี้

เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงที่เขามีปัญหากันอยู่
แต่พยายามให้โอกาสซึ่งกันและกัน
พยายามที่จะแก้ไขความสัมพันธ์เพื่อให้มันไปกันรอด

ภาพลักษณ์เปลี่ยนไปเลยแล้ว

ประเด็นที่คนกดหัวใจส่งให้พีชรัวเพราะอะไรรู้ไหม
ให้สัมภาษณ์ไม่พาดพิงบุคคลที่สามเลย
ให้สัมภาษณ์ไม่ว่าร้ายฝ่ายหญิงไม่ว่าปกป้องด้วย
เขาบอกเลยว่าแพทย์ไม่สมควรโดน
ไม่มีใครสมควรโดนด่าแบบนั้น

เป็นใครก็เจ็บกันทั้งสองฝ่าย

แต่อีกฝ่ายนึงเนี่ยมีใครก็ไม่รู้ไปถล่มไปด่าเขามากมาย

หนึ่งคือผมว่าเราก็ไม่ communicate กัน
สองมันก็เป็นเรื่องของ บุคคล
คือในเรื่องบุคคลที่สามผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว

เพราะว่า มันก็เป็นมันก็คือนึกออกไหม

ดีกว่าเอ่อ

แบบเออมัน ไม่ได้ตั้งใจ อืม

ในขณะที่ผมมีคนพยายามจะ support มาก

ไม่มีใครชอบฮะเขาไม่ใช่คนเลวฮะ

คือเมื่อสักครู่นี้มีจังหวะที่คุณพีชแบบ

เขาแบบเขาพูดคำว่าตอบยากมากเลยอะ
แล้วเขาก็แบบก้มหน้าแล้วแล้วก็พยายามหายใจเข้าหายใจอีก
แล้วก็พูดออกมาได้คำว่าเขาบอกว่ามันไม่ได้ตั้งใจ
แต่สุดท้ายคุณพีชก็บอกว่าผมยังรักเขาอยู่นะ
ก็ยังรักเขาอยู่นะแต่ว่ามันก็ต้องแบบเนี่ยจบแบบนี้

เมื่อวานเข้ามารายการคุณด้วยช่วงช่วงบ่ายเป็นยังไงรายการ เรื่องนี้ต้องขยายคือ
แบบนี้นะคะมา ใน รายการคือเราเองก็พยายามถามเท่าที่ถามได้ อ่า นี่ไง

เพราะมันก็เป็นเรื่องที่จริงแล้วหลายคนก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะ
ก็พยายามถามเท่าที่ถามได้
แล้วจะบอกว่าคุณผู้ชมค่ะน้องเป็นสุภาพบุรุษมาก
หลายเรื่องที่ไม่ได้ออกอากาศไปเป็นการถามหลังไมค์เนี่ยนะ
น้องก็ตอบแมนมากไม่เคยไปพาดพิงบุคคลที่สาม
คือจริงนะคุณดิฉันนะจากที่ไม่เคยเป็นแฟนคลับน้องเลย

ฉันบอกเลยนะว่าต่อไปจะเป็นแฟนคลับน้อง

เพราะน้องเนี่ยนะมีความเป็นสุภาพบุรุษมาก
ไม่ใช่ว่าน้องจะเป็นโอลูกไฮโซนามสกุลจิราธิวัฒน์
แล้วไม่สนหัวใครโอ้โหไม่ใช่เลยเป็นเด็กที่น่ารักมากนั่นสิฮะ
คือจริงอยากให้ชาวเน็ตที่เป็นแฟนคลับคุณพีช
แล้วก็ให้กำลังใจคุณพีชเนี่ยเอาอย่างคุณพีชด้วยนะ
คือคือเรื่องความสัมพันธ์ของคนสองคน
มันไม่มีใครรู้ว่าข้างในมันเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง
ไม่มีทางรู้ได้เลยเพราะเป็นเรื่องของเขาสองคน
การที่เขาจะคบกันหรือเลิกกันแล้วเขาต้องมาตีแผลให้สาธารณชนรู้เนี่ย

อย่างที่เขาบอกว่าไม่มีใครไม่เจ็บหรอก
แต่ว่าก็คืออย่าไปถล่มอย่าไปซ้ำเติมใคร
ก็ให้กำลังใจอยากให้กำลังใจใครก็ให้กำลังใจคนนั้นได้
แต่ก็ไม่จำเป็นต้องไปถล่มอีกคนนึง
ก็ไม่ควรจะไปว่าคุณแพทิเซียเขาซะเยอะ

ถูกคุณปรูปายาไปกดอะไรนะ
กดไลค์ข้อความของคนหนึ่งที่มาเม้นต์
ต่อว่าคุณแพทิเซียเนี่ยนะคะ
มีคนไปคอมเมนต์ว่าคุณแพทิเซียว่า ยี่สิบสอง เองเหรอ

แล้วมันขึ้นว่าปรายยาลุนเบิกถูกใจความคิด

เพราะว่าคุณปูเคยเป็นแฟนเก่าของคุณโน๊ต

เอาเป็นว่าความรักของเขาก็ปล่อยให้เขาเคลียร์กันไป

อยากจะเป็นแบบพีชพี่เข้าใจอะไรอย่างนี้
ให้กำลังใจครับทั้งคุณพีชแล้วก็คุณแพทิเซีย
รวมทั้งทุกคนที่มีปัญหาเรื่องของความรัก